จะพาไปที่นครนายกที่นี่วัดนี้โอ้โหคนแน่นจริง

ไม่ได้อาบน้ำมนต์ไม่ได้อาบเองแต่ไปอาบให้จราเข้

ส่องทั่วไทย

วัดลำบัวลอย ทำไม เจ้าเพื่อนยา
จากข้าเร็วเกินไป
ตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
ปากพีนี่แหละ คนเพียบเลย คนเยอะ ใช่

หลวงพ่อสนิทยะสินทโร
ท่านเป็นอดีตเกจิชื่อดังของนครนายก
นี่ตรงนี้แหละครับต้องมาอาบน้ำถูไถ
คือเอาแปลงมาขัดมาถูอย่างนี้เลยเหรอ?

คุณดูแถวคนข้างหลังเมื่อกี้หน้ามันคุ้นไหม

เพราะผมได้ข่าวเหมือนกันว่าช่างภาพในสตูดิโอของเรา

แต่คราวนี้เขาไปที่นครนายก

คือหลวงพ่อสนิทท่านเป็นผู้ปลูกเสก
ก็มายืนรอเข้าแถวกันยาวเหยียด
กับฟองน้ำแล้วก็แชมพูถูไถทำความสะอาดบางคน
แปลงขัดตามลำตัวของจราเข้
แล้วล้างน้ำออกเพื่อความสะอาดส่วนจุดนี้เขาให้มาแปะปิด ทองนะ ครับปิด ทอง
นักท่องเที่ยวเขาไปกราบไหว้จราเข้ที่ชื่อว่าโทนฮะเขามีการฉีดยาแล้วก็สตาร์ฟร่างมันเอาไว้
เอารากเอาไว้ในโรงแก้วแบบนี้ร่างนี้ไม่ต้องไปทำความสะอาดเขานะ
ไม่ต้องไปถูไถเขานะไปถูไถแค่ไอ้รูปปูนปั้นอย่างเดียวพอตรงเนี้ยให้ได้แปะปิดทองก็ว่ากันไปเขาเชื่อกันว่านี่เป็นวิญญาณ
มีความเชื่อ และเมื่อมาตรงนี้แล้วแนะนำให้ไปอีกจุดหนึ่ง
คุณผู้ชมเห็นบ่อนี้ไหม บ่อเห็น บ่เห็น เห็นหมอ ก็คุณถามว่า คุณ
เห็นบ่อเห็นบ่อ เห็นบ่อที่มีจระเข้กำลังว่ายน้ำนี้ไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นชัดเลย
งั้นไปดูต่อว่าทำไมต้องมาดูตรงนี้
เพราะเขาเชื่อว่าถ้าคุณได้เห็นจราเข้
มันโผล่ตัวออกมาให้ได้เห็นแล้วก็

มันคือความเป็นสุริมงคลของคุณ

ถ้าเห็นจราเข้จริงคือโชคดี
คือเรื่องนี้ผมได้ข้อมูลมาจากคุณดุ๊กกี้ ดุ๊กกี้
พยาวที่ไปที่นครนายกที่ไปที่วัดแห่งนี้

และสิ่งที่คุณขอนั้นจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ

คุณได้เห็นจราเข้ที่อยู่ในบ่อแห่งนี้

แล้วเมียเขาเห็นไหมคะ เห็น

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านุ๊กกี้ไปกับใคร
อันนี้ก็เป็นแล้วแต่เขาไปแต่ว่า
เห็นโพสต์ดราม่าในเฟซบุ๊คเขาด้วย